คุณผู้ชมฮะดูเหตุใหญ่เหตุนี้กันหน่อย
นะครับนี่ฮะลูกสุดเยี่ยม
เคยฆ่ายายจนยายตายไปแล้วนะ

เอาคราวนี้ก่อเหตุซ้ำทุบหัวแม่จนเลือดอาบ
คุณผู้ชมฮะแม่ก็เอาเรื่องนี้มาร้อง
บอกว่าเนี่ยกลัวลูกจนอยู่บ้านกันไม่ได้แล้ว

เราต้องย้อมสีภาพนะเพราะเลือดท่วมเลยนะครับ
หัวแตกเลือดท่วมตัวระบุข้อความไว้ว่ายังไงรู้ไหมคุณ
นี่ขออ่านตามนี้เลยนะครับ
มึงเป็นบ้าอะไรวะตียายตายไม่พอ
ยังมาทำร้ายแม่ผู้มีพระคุณที่เลี้ยงมึงมา
ไอ้แล้วก็ไอ้เบลเนี่ยนะฮะ
คุณผู้ชมฮะเป็นแค่ภาพนี้ออกมา
ปรากฏว่าทีมข่าวของเราติดต่อไปยังผู้โพสต์
ทราบว่าผู้หญิงที่หัวล้างข้างแตกนี้ฮะ
คือคุณป้าทวีม่วงศรีอายุหกสิบห้าปี
อยู่ที่อำเภอศรีนบรงจังหวัดสุรินทร์นะครับ
สาเหตุที่มีเลือดท่วมหัวเกิดจากถูกลูกชายแท้เนี่ย

ทวีเล่าให้ฟังแบบนี้ผู้ก่อเหตุคือลูกชายฮะ
ลูกชายชื่อเสมือนหรือเดือน

ลูกชายชอบทำร้ายแม่มาโดยตลอด
ไม่รู้ว่าลูกชายเป็นอะไรเหมือนกันเวลาไม่พอใจ
ก็มักจะทำร้ายร่างกายคนในบ้านเป็นประจำ
แม้แต่ลูกของนายเดือนเองยังเคยถูกนายเดือนกระทืบมาแล้วสามครั้ง
ตัวเองเธอเป็นแม่เธอก็ทนไม่ไหวต้องพาหลานไปหลบบ้านญาติ
ที่ผ่านมาลูกชายมักมีอาการเหมือนคนประสาทไม่ดีพูดคนเดียว
พอเห็นหน้าแม่นะคุณเห็นปุ๊บจะเข้ามาทำร้ายตลอด

เพราะลูกชายใช้ไม้ฟาดหัวจนแม่เลือดอาบนะฮะ
ทุกวันนี้แม่รวมถึงหลานหวาดกลัวเป็นอย่างมาก
อยากให้ตำรวจหรือผู้เกี่ยวข้องพาลูกชายไปบำบัดรักษา
บอกตำรวจก็แล้วบอกคนในหมู่บ้าน
บอกผู้หลักผู้ใหญ่ในหมู่บ้านให้ช่วยหน่อย

ลูกชายเคยทำร้ายยายจนเสียชีวิตไปแล้วรอบหนึ่ง
ติดคุกติดตารางไปแล้วนะครับ
แล้วทีนี้ก็ออกจากคุกมาสี่เดือนก็มาทำร้ายแม่

ที่มีชาวบ้านถ่ายไว้บอกดูสิ

ยังจะนอนสบายใจฟังเพลงอยู่ในบ้านอีก
เจ้าหน้าที่มาช่วยหน่อยจับกลุ่มหน่อยไปบำบัดหน่อยนะครับ

จนบ่ายแล้วยังไม่เห็นเจ้าหน้าที่เอาตัวไปเลยนะคะ
อยากให้เจ้าหน้าที่มาเอาตัวไปบำบัด
ไม่งั้นแม่จะโดนทำร้ายอีก
เหมือนยายเขาที่ได้ทำร้ายจนเสียชีวิต
ตอนนี้แม่ก็ยังไม่ได้

แล้วคุณแล้วเขาเปิดเพลงเสียงดังฟังอยู่ในบ้าน

ใช่นี่คือไม่ใช่แค่ญาติกลัวอย่างเดียวนะ
ชาวบ้านแถวนั้นเขาก็กลัวเหมือนกัน
นี่ฮะตอนที่เขาออกมาแล้วนั่งยองมองกล้องแบบนี้นะครับ
คุณผู้ชมฮะชาวบ้านก็กลัวนะฮะ
แล้วก็แม่ก็กลัวแล้วลูกหลานก็กลัวเหมือนกันนะฮะ

คราวนี้ได้เจอกับนายเดือนกำลังนั่งอยู่ใต้ถุนบ้านนะฮะ
ทีมข่าวก็ไม่ได้ไปเองหรอกไปกับหน่วยงานด้วยเหมือนกันนะฮะ
เดินเข้าไปถามเขาว่าทำร้ายแม่จริงหรือเปล่า
นายเดือนบอกว่าทำจริงฮะก็มันระงับใจไม่ได้
มันแน่นอกเขาบอกแบบนี้ไม่มีที่ระบาย
เหมือนมีอะไรจะมาทิ้มแทมตามร่างกายของผม
ที่ทำไปไม่ได้สติล่ะแต่มันต้องมีที่ระบาย
ก็เลยไปฟาดหัวแม่ถามว่าจะขอโทษแม่ไหม
นายเดือนบอกว่าไม่ขอโทษนะผมไม่ผิดนะ
คุณผู้ชมเอาฟังเสียงตอนที่เขาให้สัมภาษณ์หน่อยนะครับ
แล้วเขาไม่ฟัง เราอยากจะกราบขอโทษแม่ไหมอะไรไหม
ที่ในสิ่งที่เราทำอะ ก็ธรรมดาครับ รู้ตัวเองดี ธรรมดาป่ะ
วันนั้นเราเมาไหม ไม่เมา นายเสมือนบอกแบบนี้ไม่ขอโทษ
เพราะผมไม่ได้ทำอะไรผิดแม่ผมเป็นคนไม่ดีถ้าเป็นคนดีผมถึงจะขอโทษ
คุณผู้ชมฮะโอ้โหแม่ถูกทำร้ายร่างกายแบบนี้นะครับ
ทีนี้เราก็พูดคุยกับคุณแม่เหมือนกันนะสอบถามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ก็เล่าให้ฟังทั้งหมดแหละแม่บอกถูกลูกกระทืบมาสามครั้งแล้ว
ไม่ไหวแล้วพาลูกพาหลานย้ายไปอยู่ที่อื่น
ตอนนี้อยากให้เจ้าหน้าที่ตำรวจดำเนินคดีกับลูกนำตัวไปรักษาให้หายจากอาการป่วยนะฮะ
แม่ไม่รู้จะไปอยู่ที่ไหนแล้วบ้านหลังนั้น
เป็นบ้านของแม่เองนะครับทีมข่าวของเราก็เดินทางไปที่
สพศรีนบรงค์นะที่สุรินทร์เนี่ยนะฮะ
ขอพบกับรองภูมิกับการเลยนะครับสอบถามความคืบหน้าในคดี
กรณีที่เกิดขึ้นแล้วชาวบ้านบอกว่าทำไมตำรวจไม่มาควบคุมตัว

ตำรวจให้ข้อมูลบอกแบบนี้
สั่งการให้เจ้าหน้าที่ตำรวจลงพื้นที่เพื่อเข้าไปสอบถาม
แล้วก็สำรวจพฤติกรรมของนายเสมือนแล้วนะครับ
แต่ด้วยเจ้าหน้าที่ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ย
ติดภารกิจอื่นอยู่จึงไม่ได้เข้าไป

เพราะต้องหาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนครับ
ขออนุญาตนะครับรวบรวมข้อมูลก่อนนะครับ
แล้วเราจะดำเนินการให้นะครับ
อันนี้เป็นคำรับปากของตำรวจสพศรีนรงค์นะฮะ